เอาล่ะปกติทำอาหารบ่อยไหมคะ

แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอาหารที่มันหลากหลายมาก
ปกติใช้กระทะหรือว่าหม้อเวลาทำอาหาร

ถ้าส่วนมากใช้กระทะวันนี้คุณตายค่ะ

หม้อหลายแบบที่เราเตรียมมาให้เนี่ย
อันไหนถูกสุดและอันไหนแพงสุด
ไล่ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเลยค่ะ

บาท มา

มีหม้อมาให้ดูห้าแบบเลย

บางและเบาอันนั้นเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
ไฟ ค่ะ อันนี้หม้อไฟ อัน เนี้ย ไม่รู้เลยอะ ไม่มีด้วยใช่ อันนี้ก็ไม่มี หม้อดิน น่ะ แต่ว่าหม้อดินก็น่าจะแพงนะมันมีเตาด้วยรวมเตาด้วยไหมคะรวมเตาไหมคะพี่เป๊กกี้ ที่บ้านมีติดไว้บ้างไหมคะ ไม่มีเลยนะ หม้อดิน จิ้ม จุ่มจิ้มจุ่ม มีเตาด้วยอะ เอารวมเตาด้วย

อันแรกนี้นะคะเป็นหม้อดินนะจิ้มจุ่มก็ได้อะไรก็ได้
อันที่สองเป็นหม้อไฟค่ะอันที่สามเป็นหม้ออลูมิเนียม
อันที่สี่ตรงนั้นนะคะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
และอันสุดท้ายเป็นมอสแตนเลสแบบมีด้ามจับ
ลองเดาดูว่าอะไรเท่าไหร่คิดว่าอะไรถูกอะไรแพง

หม้อหุงข้าวน่าจะอันนี้คือมันเป็นแบบ

หลักพันเพราะว่าอันนี้เป็นสองชั้น ด้วยนะ อันนี้มันเป็นสองชั้นไง
ใช่น่าจะนึ่งได้แล้วหุงข้าวได้
ใช่ มันไม่น่าเป็นหลักร้อยอะ
คือเท่าที่ดูอยู่เนี่ยไม่มีอะไรเป็นหลักร้อย ก็ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะมีหลักร้อยอ่าอ่าอ่า

ก็ได้ ใช่ อันนี้เหรอหลักร้อยเนี่ยอาจจะเป็นหลักร้อย อืม ก็เป็นได้

ว่าเป็นยังไงบ้างโหดไหม แต่ว่าต้องหาให้เจอเพราะว่าถ้าถูกแต่ละข้อนะสะสมเลยข้อละ ห้าพัน บาทตอนนี้พร้อมหรือยัง โหดค่ะ ไม่พร้อมได้เหรอคะ เอาล่ะคุณสาย
ค่ะคุณมีเวลาหกสิบวินาที
ค่ะเพื่อจะเลี้ยงให้ถูกนะคะว่า

และอะไรแพงสุดค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วเรามีเวลาหกสิบวินาทีค่ะ
ให้ทำการเรียงจากของถูกที่สุดไปแพงที่สุด
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ

เพราะว่าคิดว่าอันที่มีด้ามเนี่ย
ด้ามแบบนี้น่าจะแพงกว่าแบบแบบไม่มีด้าม

เพราะว่าแต่ละข้อถ้าถูกสะสมค่ะ

สูงสุดมีสิทธิ์คว้าเงินรางวัลกลับบ้าน

ไป สามสิบ วิผ่าน ไปแล้ว ค่ะ ใช่แต่ต่าย ว่าหม้อ ดินอะแพง

หม้อสแตนเลสแบบมีด้ามจับนะคะ
ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเอ็ด วินาทีค่ะ
จริงๆอะลังเลระหว่างอันนี้กับหม้อหุงข้าว อะคุณพี่หม้อดิน
หม้อหุงข้าว เพราะหม้อดินแต่ว่ามันน่าจะแพงอะ

ช่วยเลยเพราะว่าไม่รู้ แปด เจ็ด หก สรุปสรุป

และนี่ก็คือลำดับของที่คุณตายเรียงไว้
จากชิ้นที่ราคาต่ำที่สุด
ไปหาชิ้นที่ราคาสูงที่สุด
ไม่รู้ว่าจะเรียงลำดับถูกหรือไม่
เพราะมีเงินโบนัสสามหมื่นบาทเป็นเดิมพัน
ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ